คุณผู้ชมไปดูนะฮะเจ้าที่ชุดจับกลุ่มไปจับกลุ่มพ่อค้ายาบ้า
แต่คนร้ายยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าที่ต้องมีการยิงสวนเข้าไป
สุดท้ายกระสุนไปโดนคนร้ายถูกวิสามันจนเสียชีวิตเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนแรกมันเกิดขึ้นตอนห้าโมงกว่าคุณผู้ชม
ชุดจับกลุ่มเขานำกำลังเข้าไป
นะฮะก็เลยต้องมีการยิงตอบโต้แบบนี้เพราะว่าคนร้ายมีการยิงออกมาก่อน
สุดท้ายคนร้ายเนี่ยตอนแรกคือเขากระโดดลงไปในน้ำก่อน

นะฮะตำรวจสนฉลองกรุงก็เข้าไปตรวจสอบ
นะฮะไปเจอร่างของคนร้ายที่ถูกวิสามันจนเสียชีวิตนะครับ
ในซอยฉลองกรุง สามสิบทับหนึ่ง แขวงแสนแสบเขตมีนบุรีกรุงเทพ
นะตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนลูกรังใช่ไหม
เข้าไปในซอยประมาณสักสองร้อยเมตรแล้วมีทางเดินริมคลองแบบเนี้ย
ไปเจอศพนะฮะคือนายธีรยุทธ์สุมริวงศ์อายุสี่สิบสี่ปี
ถูกยิงเขาที่กลางอกหนึ่งนัดต้นแขนขวาหนึ่งนัดจนเสียชีวิต
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตำรวจปราบรามยาเสพติด
เขาก็นำกำลังเลยแกะรอยนะได้จากสายข่าวได้จากข้อมูลมาว่าเนี่ย
นายคนนี้เป็นพ่อค้ายาเสพติดในย่านนี้จนกระทั่งไปเจอรถยนต์
โตโยต้าไฮลักษ์สีดำครับทะเบียนบ่อใบไม้พอพานเก้าศูนย์สี่ศูนย์สระแก้ว
นะเป็นรถต้องสงสัยอยู่ที่ปากซอยสุวินทวงสี่สิบในพื้นที่สนลำผักชี
ทีนี้ก็เลยมีการขอตรวจค้นแต่ปรากฏว่าคนร้ายไม่ยอมให้ตรวจค้น
ไหวตัวเอาปืนยิงขึ้นใส่ชุดจับกลุ่มนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องยิงป้องกันตัวสวนไปแล้วคนร้ายขับรถแหกด่านไปในซอยสุวินทวงสามสิบทับสองนะฮะ
เมื่อจวนตัวคนร้ายลงจากรถพร้อมกับยาเสพติดในถุงวิ่งกระโดดลงมาในคลอง
นะเจ้าที่ก็เลยกระโดดตามไปอย่างกระชั้นชิดแล้วสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคนร้ายหายไปในน้ำนานจังเลย
อ่านะนานผิดสังเกตงมไปงมมาอ้าว
เสียชีวิตอยู่ในคลองครับ นะฮะเสียชีวิตเลยก็นำร่างขึ้นมา อ้าว
นะก็เห็นว่าอ๋อมันมีรอยกระสุนปืน โดนที่ร่างกายเขานะ
แต่ว่าในศพเขาเนี่ยมันมีของกลางไงคุณผู้ชมมีไอซ์สิบถุงรวมสิบกิโลกรัม
อืมที่คนร้ายเนี่ยติดตัวลงไปในคลองด้วยนะฮะต่อมาเนี่ย
ตำรวจก็เลยต้องประสานชุดนักประดาน้ำทำไมร่างของผู้ตายถึงอยู่ด้าน
ด้านบนฝั่งแล้วเพราะว่าเขามีการประสานงานเอาค้นหาขึ้นมานะฮะ
เอาร่างขึ้นมาแล้วก็ลงไปค้นหาอาวุธปืนของคนร้ายที่เขาโยนทิ้งลงไปในคลองด้วย
ปรากฏว่าก็ไปเจอนี่ฮะปืนไทยประดิษฐ์นะของคนร้ายนะฮะ
แพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ

ไปร่วมกันตรวจสอบขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปนะครับ
นี่แสดงว่าน่าจะตอนที่ยิงต่อสู้กับตำรวจแล้วคงไปโดนกระสุนนั่นแหละ
แล้วก็กระโดดลงน้ำทีนี้เลยเสียชีวิตไปเลยนะคะ